อย่างที่พี่เบิร์ตได้ตั้งคำถามไว้เมื่อสักครู่พร้อมทั้งกับชาวเน็ต
ที่ถามว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นลูกใช่ไหมชาวเน็ตถามว่า
แล้วพ่อแม่มันไปไหน เออนั่นสิ กลัวตรงนี้ กลัวตรงนี้
นั่นน่ะสิฮะนี่เขาถ่ายลงก็คำถามคือจราเข้ใช่ไหม
ก็คงใช่แหละแต่ไม่รู้ว่าน้ำจืดน้ำเข็ม

แล้วตัวพ่อกับแม่มันล่ะมันอยู่ไหน

ภัยคนที่อยู่อาศัยริมครองประปาย่านประชาชื่นบอกว่า
แจ้งลูกหลานประชาชื่นนี่คือน่าจะเป็นจราเข้นะครับ
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองบอกลูกบอกหลานอย่าลงเล่นน้ำเด็ดขาด
เพราะมีลูกมันก็น่าจะมีพ่อแม่มันด้วยใช่ไหม
นี่หลังโพสต์ไปนะครับชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะ
พร้อมกับเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับด้วย
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนคนพอรู้ข่าวก็นี่ไปยืนดูกันนะฮะ
เมื่อวานครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะลงพื้นที่ไปในซอยสิบสี่ถนนประชาชื่น
ก็เป็นจุดที่แจ้งว่ามีการไปพบลูกจราเข้
พอไปถึงชาวบ้านนี่ฝนตกก็กางร่มดูกัน
มันเกาะอยู่บนท่อพอดีคุณผู้ชม ฮะ
มันเกาะอยู่บนท่อความยาวของมันสักประมาณสามสิบเซน
ตากแดดบนท่อเหล็กใกล้กับสะพานอย่างสบายอกสบายใจ
ชาวบ้านก็แวะเวียนไปดูถ่ายภาพมัน
ทีมข่าวก็เลยแจ้งไปยังการประปานครหลวง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานจะมาครับ
พอมาถึงนะฮะเอาสวิงเลยเข้าไปจะไปจับมัน
มันก็ตกใจสิคุณผู้ชมกระโดดลงน้ำไปลงมาในคลองประปา
ผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมงทีมข่าวเราเจ้าที่ก็เฝ้าดูอยู่สุดท้าย
บริเวณคันครองนี่ฮะตอนนี้มันกระโดดลงมาแล้ว
สักพักหนึ่งเราก็เฝ้าดูมันจะโผล่มาตอนไหนยังไง
สุดท้ายมันโผล่มาหนึ่งชั่วโมงให้หลังจากนี้นี่ฮะโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
นะฮะสุดท้ายก็ลงไปจับโดยการทำบ่วงดักเอาไว้
แล้วก็สามารถจับเจ้าจราเข้น้อยขึ้นมาได้นะครับคำถามคือจับขึ้นมาแล้ว
มันไปไหนต่อ เขาก็พามันไปหาตำรวจครับคุณผู้ชม พอจับเสร็จปุ๊บ
ต้องพาไปลงบันทึกประจำวันว่าเออจับได้แล้ว

ถูกไปลงบันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บทำยังไง
เจ้าจราเข้น้อยต้องพักค้างคืนอยู่สอนอนหนึ่งคืนกับตำรวจครับ
เอาใส่กล่องโฟมให้มันนอนในกล่องสบายใจไปก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับมันไปดูแลกันต่อไปเมื่อคืนตำรวจก็ต้องนอนกับเจ้าจระเข้น้อยในสอนอนี่นอนแบบนี้เอ็นดูมันโนสงสารมันคำถามคือพ่อแม่ไปไหนยังไม่ทราบนะครับนะ
ทีมข่าวก็เลยส่งรูปเจ้าจราเข้น้อยเนี่ย
ไปถามกับนายสัตวแพทย์
เกษตรสุเตชะ

สัตวแพทย์คณะสัตวแพทยศาสตร์

คือท่านยังมองจากภาพที่ส่งไปให้นะ ยังไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าเป็นจระเข้น้ำจืดหรือว่าน้ำเค็ม ครับ
แต่มีความเป็นไปได้ นะฮะว่าจะเป็นและที่พบบ่อยๆตามแหล่งน้ำในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็คงจะเป็นลูกผสมระหว่างจราเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มแหละนะฮะ
เป็นที่เขามีการเพาะพันเลี้ยงเอาไว้
เพื่อเอาเนื้อเอาหนังไปขาย
แล้วมันคงหลุดออกมามากกว่าถูกนำไปปล่อย
ส่วนลูกจราเข้ที่เห็นความยาวสามสิบเซนก็อายุสักประมาณเดือนกว่า
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าหลุดออกมาแค่ตัวลูก
หรือหลุดออกมาทั้งพ่อทั้งแม่ยังไม่ทราบ

แล้วใครเลี้ยงมันไปขายก็ยังไม่ทราบ

ขอให้พ่อแม่มาอยู่แถวนั้นนะ